คุณผู้ชมต่อเนื่องกันเลยนะครับเพราะว่าเข้าสู่ช่วง ทำไมนะ โค้งสุดท้าย ช่วงโค้งสุดท้าย

เอาล่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปรวบรวมกันหน่อยว่าเหล่าบรรดาแผงใหญ่ๆเนี่ยนะ
เลขไหนเกลี้ยงบ้างเออแล้วยังเหลือเลขอะไรให้ลุ้นกันนะฮะ

ไปส่องเลขกันเลยในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธ
นี่ที่นี่เขาเป็นแหล่งรวมอยู่แล้วเหล่าบรรดาแผงลอตเตอรี่
เลขที่หลายคนเขาตามหากัน
แล้วก็ซื้อกันจนเกลี้ยงแผงจริงหาไม่ได้แล้วเนี่ยก็คือ
สี่เจ็ดหนึ่ง ทำไมอะ

ก็คือเป็นเลขเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช
เป็นเลขมงคล
ไม่น่าล่ะหาซื้อเลขนี้ไม่ได้เลย

ว่าดีที่ฉันหาซื้อตามส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลอตเตอรี่เลขที่ขายดีก็คือหนึ่งหก หนึ่งหก
เป็นเลขวันครู วันครูเมื่อวานนี้ มีอีกไหม
ก็มีหนึ่งสองนี่เป็นเลขวันเด็ก

แล้วก็อีกเลขมงคลก็คือปีสองห้าหกสองเป็นปีนี้ไง

เอาจริงนะมันยังมีอีกหลายเลขผมไม่ขอพูดแล้วกัน
คือเมื่อวานนี้เราบอกไปว่าเป็นเลขของหลวงพ่อคูณ

ถามแม่ค้าพ่อค้าขายลอตเตอรี่มาด้วย
งวดนี้มีหลายเลขนะคุณผู้ชม

แล้วแต่ แล้วแต่จะฝันแล้วแต่จะวิเคราะห์แล้วแต่จะตีสถิติอะไรกันมายังไง

ดิฉันอยากรู้มากมันมีวิธีการมันมีเทคนิคได้ยังไง
ตอนเรียนคณิตศาสตร์ตอนเด็กยังไม่ขยันเท่านี้เลย
ขยันตอนนี้โหเห็นตัวเลขไม่ได้เลยตาลุกวาว